สรุปแล้วผมอยู่สองหลัง นะครับแล้วถ้าผมสร้างเสร็จเมื่อไหร่ผมก็ไปอยู่
เพราะอะไรครับเพราะอันนี้มันแคบ นะครับนะแล้วก็ มันไม่มี เอ่อ
พลเอกคนไหนหรอกครับที่เขาที่เขาอยู่อยู่ทาวน์เฮาส์เอางี้ว่า
ที่เขาอยู่ทาวน์เฮาส์แบบผมแต่ผมไม่ได้ว่าผมไม่มีตังค์นะ
เพียงแต่ว่าผมไม่ไม่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยเลอะเทอะ
ถ้าผมไปซื้อบ้านก็ซื้อได้ แต่ผมจะไปมีบ้านเยอะแยะทำไมนะ
ก็ในเมื่อผมจะไปเตรียมสร้างที่สายเจ็ดอยู่แล้ว ประเด็นของ ของเฮียแตมที่เป็นเจ้าของบ้าน
นะครับผมก็ต้องเรียนนะว่า คือเฮียแตมกับผมเนี่ยนะครับนะ
แล้วกับกับครอบครัวผมเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่ผมเป็นสารวัตรนะครับ
ถึงแม้ว่าไม่ใช่ญาติแบบเป็นความสัมพันธ์แต่มันเป็นญาติเหมือน
ท่านก็คงจะมีญาติผู้ใหญ่นะครับที่รู้จักพ่อแม่เรารู้จักนับถือเป็นญาติผู้ใหญ่
นะครับแล้วธุรกิจเฮียแตมเนี่ยนะครับ เขาเนี่ย
บ้านผมเนี่ย ผมต้องเรียกว่าเมื่อก่อนผมอยู่แฟลตตำรวจ ผมอยู่แฟลตวิภาวดีเนี่ย
นะครับนะผมอยู่แฟลตตั้งแต่ร้อยตำรวจโทจนถึงเป็นผู้การหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วเราก็อยู่แฟลตเราก็สงเราก็ดูแล้วมันไม่ไหวแล้วเพราะว่า
โอ้งานมันเยอะลูกน้องมันเยอะขึ้น นะฮะ
เราก็เลยออกจะมาอยู่บ้าน ก็สร้างบ้านไม่ทัน
สร้างบ้านไม่ทันเพราะอะไรครับ พ่อตาผมเนี่ยยกที่ดินให้
นะครับ ขั้นตอนมันเยอะกว่าจะสร้างตอนนี้เราถมที่
ก็เลยไปถมที่นะครับถมที่ไว้ตั้งแต่นู้น
แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ว่างก็เลยยังไม่ได้ทำ
ก็เลยเอาแบบปัจจุบันทันด่วนนะคือจะไปซื้อบ้าน
ก็บอกตรงว่าก็เสียดายตังค์เพราะว่าเรา เรามีที่ดินจะไปสร้างบ้าน นะครับ
ก็เลยเอาแล้ววะเออก็ไปหาเช่าดีกว่า ไปหาเช่า
คือบังเอิญว่าเฮียแตมก็ถามเขาว่ามีที่ไหนบ้างเฮียแตมของเฮียแตมอะนะ
ก็เฮียแตงก็บอกว่าเขามีที่นี่ เราก็เห็นว่าเออมันอยู่ใกล้แฟลตวิภาวดี
ผมบอกนั้นเอางี้นั้นผมขอเช่าได้ไหมเขาบอกไม่เป็นไรให้อยู่เลย
เราก็บอกว่านั้นขอเช่าดีกว่าเพื่อความสบายใจนะ
ก็เช่าห้าหมื่นนะห้าหมื่นคืออยู่สองหลัง ค่าน้ำค่าไฟก็จ่ายเอง
ส่วนอีกสามหลังเนี่ยครับ ก็เหมือนผมเฝ้าให้เขาแหละ
สองหลังเก็บของ นะนะก็ผมไม่ได้ ไปอยู่ แต่ไม่มีใครนอน
ก็เหมือนผมไปเฝ้าเฝ้าให้เขาอะแหละนะส่วนอีกหลังหนึ่งก็ว่างไว้
แต่พอดีพ่อผมเนี่ยนะครับมีภรรยาใหม่นะตั้งแต่เด็กแล้วนะ
เขาก็อยู่เพชรบุรีเบอร์ว่าเขาพ่อผมเขาป่วยหนักนะ นะเขา
ก็บายพาสไปห้าเส้นซึ่งก็หนักนะครับคนบายพาสห้าเส้น ก็เลยผมก็บอกให้พ่อผมเนี่ยขอมาอยู่ที่นี่นะครับจะอยู่ใกล้ผม
ผมก็จ้างพยาบาลจากวิชัยยุทธเนี่ยให้มาดูแล นะพอพ่อผมเสียบ้านนี้ก็ว่างก็ปิด
ก็ไม่สรุปแล้วผมอยู่สองหลังนะครับแล้วถ้าผมสร้างเสร็จเมื่อไหร่ผมก็ไปอยู่
เพราะอะไรครับเพราะอันนี้มันแคบ
นะครับนะแล้วก็มันไม่มี พลเอกคนไหนหรอกครับ
ที่เขาที่เขาอยู่อยู่ทาวน์เฮาส์เอางี้ว่า ที่เขาอยู่ทาวน์เฮาส์แบบผม
แต่ผมไม่ได้ว่าผมไม่มีตังค์นะเพียงแต่ว่าผมไม่ไม่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยเลอะเทอะ
ถ้าผมไปซื้อบ้านก็ซื้อได้แต่ผมจะไปมีบ้านเยอะแยะทำไม
ก็ในเมื่อผมจะไปเตรียมสร้างที่สายเจ็ดอยู่แล้วนะครับ